คุณผู้ชมค่ะกลับมาเบรกนี้สาวกเกาหลีห้ามหนีไปไหนเลยนะคะ
เพราะว่าบันเทิงไทยรัฐรวบตึงมาเลยงานคอนเสิร์ตแหมช่วงนี้ประเทศไทยฮอตมากนะคุณผู้ชมนะ
พร้อมใจกันมาเยือนเมืองไทยให้แบบว่าแฟนคลับเนี่ยกรี๊ดกันคอแตกเลยล่ะค่ะ
มาเริ่มกันที่บอยแบนที่แฟนคลับรอคอยมานานแสนนานนานเท่าไหร่ก็จะ
ที่มาขโมยหัวใจแฟนคลับชาวไทยครั้งนี้นะคะ
ซึ่งหลังจากที่จัดโชว์ที่เกาหลีและประเทศไทยเนี่ยเป็นที่แรกเลยที่พวกเขาเลือกมาแสดงโชว์
ขอบคุณมากนะซึ่งในงานแถลงข่าวนะทั้งหนุ่มนะทั้งวงเลยก็มาจัดเต็มความน่ารัก
ไม้หายคิดถึงกันด้วย แล้วก็ไม่ลืมไงคำภาษาไทยโดนๆเข้ามาไทยบ่อยใช่ไหม
ได้แล้วนะคะจะพูดอะไรกันได้บ้างไปฟังกันเลยค่ะ
คือ 맛있다 แปลว่าอร่อย ห้องน้ำอยู่ไหนครับ ห้องน้ำอยู่ไหนครับ ห้องน้ำอยู่ไหนครับ?
แต่ละคนน่าเอ็นดูมากเลยนะคุณผู้ชมนะก็งัดเอาคำภาษาไทยที่เขาน่าจะเคยได้ยินได้ฟังกันบ่อย อันนี้เอาไว้ใช้ถาม
น่ารักมากค่ะจากนั้นทั้งแปดหนุ่มก็ขึ้นเวทีเสิร์ฟความสนุกให้ได้ชมกันต่อค่ะทั้งช็อตเปิดตัว
ซึ่งครั้งนี้นะคะพวกเขาจัดเต็มทั้งเพลงช้าเพราะๆแล้วก็ไม่พลาดขอจัดเพลงฮิตแบบจังหวะสนุกๆให้เหล่าแอลไทยได้โยกตามกันด้วยค่ะ
บรรยากาศในฮอลเนี่ยอบอวนไปด้วยความสนุกแล้วก็ความสุขนะ
ใครมีบัตรอยู่ในมือแล้วแล้วก็ไปเชียร์กันได้เกาะขอบเวทีกันเลยจ้า
ซึ่งการมาเยือนเมืองไทยในครั้งนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ไม่ลืมอ้อนแฟนว่าคิดถึงมาก
พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าถ้ามีเวลาอยู่เมืองไทยมากกว่านี้ก็อยากจะไปเที่ยวเจียงใหม่และภูเก็ตครับ
안녕하세요. 안녕하세요. สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พวก

มากๆเลยนะครับ 네. 저도 너무 คิดถึง คิดถึง

หนุ่มอึนอูก็จัดเต็มความหล่อความน่ารักแบบไม่มีกั๊กอย่างที่เราเห็นเลยเนาะ

พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าน่าเอ็นดูสุดหัวใจ
เพราะพยายามจะพูดไทยนะคะขอเสียงทางซ้ายขอเสียงทางขวานี่
มีทั้งโชว์ร้องเพลงแล้วก็จัดเตอร์ไพรส์กับแฟนคลับผู้โชคดีด้วยนะ
งานนี้ทำเอาแฟนคลับฟินสมการรอคอยเลยล่ะค่ะ
เรียกว่าตอนนี้นะคะประเทศไทยของเราเนื้อหอมมาก
หนุ่มมาให้เราแบบสลังเฮโยกันเยอะแยะเลย

อะ 방코아 방사이.

อ่า
เนี่ยคุณผู้ชมถ้าอยู่ไทยนานกว่านี้นะพูดได้ไฟแลบ
คลับให้ครบทุกพื้นที่แต่ยังติดใจวงเอสเจอยู่ห้องน้ำอยู่ไหน

ช่วงท้ายแฟนมิตติ้งค่ะสื่อมวลชนไม่สามารถเก็บภาพได้นะคุณผู้ชม

ฟังว่าแฟนชาวไทยเนี่ยนะทำเซอร์ไพรส์ชาอึนอูด้วยการทำคลิปเป็นโปรเจคพิเศษค่ะ
รวมความคิดถึงตลอดสามปีที่ไม่ได้เจอกัน
เรียกว่าอิ่มใจทั้งศิลปินแล้วก็แฟนคลับเลยนะคุณผู้ชมนะ ใช่ค่ะ
ชาที่ดีคือชาอึนอู ถูกต้องนะคะเห็น